ที่ได้นำตัวสองผู้ต้องหาคดีระเบิดแยกราชประสงค์
แต่ปรากฏว่าจำเลยทั้งสองคนกลับคำให้การในชั้นศาลค่ะ

บอกว่าที่ต้องรับสารภาพในช่วงแรก
เพราะว่าถูกทรมานในช่วงที่ถูกควบคุมตัว
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
มั่นใจว่ามีหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดสองผู้ต้องหาได้แน่นอนค่ะ
ภาพนี้คือภาพที่ทหารและเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ควบคุมตัวนายอาเดมคาราดัก
หรือนายบิลลามูฮัมหมัดและนายเมียไรลียูซุฟู

เพื่อสอบคำให้การจำเลยทั้งสองคนผ่านล่ามชาวไทยและล่ามตุรกี
ที่สามารถพูดภาษาอุยกูได้
สารได้อ่านแล้วก็อธิบายรายละเอียดของข้อหา
จำเลยทั้งสองฟังจนเป็นที่เข้าใจแล้ว
จำเลยทั้งสองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมขอต่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะ
ซึ่งการเบิกความต่อศาลนั้นนายอาเดมยืนยันว่าตัวเองนั้นเป็นคนสัญชาติจีน
เชื้อสายอุยเกอร์ อยู่ในเมืองอุรุมชีเขตการปกครองพิเศษซินเจียง

แต่ไม่สามารถระบุที่อยู่ที่ชัดเจนได้เนื่องจากเกรงกลัวอำนาจของรัฐบาลจีน
ส่วนนายเมียไรลีได้ร้องขอต่อศาลในการแต่งตั้งทนายความเองนะคะ
บอกว่าไม่ต้องการที่จะให้ศาลทำหนังสือถึงศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

แล้วก็ให้เวลาโจทย์ในการรวบรวมพยานหลักฐานกว่า ห้าสิบห้า แฟ้ม
นัดตรวจพยานหลักฐานกันอีกครั้ง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทนายความของนายอาเดมนายชูชาติกันภัยบอกว่า
จำเลยทั้งสองคนไม่ได้กลับคำให้การอะไรนะ
เพราะว่าจำเลยทั้งสองคนไม่เคยรับสารภาพตั้งแต่แรกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ส่วนกรณีที่ถูกซ้อมโดยเจ้าหน้าที่
ก็ได้มีการยื่นคำร้องต่อสารไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนการทรมานที่จำเลยอ้างนะคะว่าถูกทรมานเพื่อบังคับให้รับสารภาพนั้น
จำเลยให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
ถูกเอาน้ำเย็นกรอกจมูก
ถูกคมขู่ว่าจะส่งกลับจีน
และเป็นการสอบสวนที่ไม่ชอบ
บังคับทรมานให้จำเลยรับสารภาพนี่เป็นข้อมูลจากฝั่งจำเลยนะคะ
แต่ทางทนายความบอกว่าก็จะต่อสู้คดีนี้ให้กับนายอาเด็ม
มีพยานมีทนายความต่อสู้เนี่ยสิบสองปากด้วยกัน
จากการที่จำเลยทั้งสองคนกลับคำให้การในชั้นศาลแล้วก็อ้างว่าถูกทรมานนั้นเรื่องนี้
ต้องสอบถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ที่จำเลยจะสามารถพูดอะไรก็ได้
ยืนยันแบบนี้ว่าตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนที่จะสามารถดำเนินคดีกับจำเลยทั้งสองคนได้อย่างแน่นอนฟังเสียงผบตรนะคะ ก็สิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วเขาจะพูดยังไงก็ได้นะครับ อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับอยู่ในดุลพินิจของศาลอยู่แล้วการตัดสินนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีคดีระดับนี้
ออกพยานฐานที่ส่งไปผมว่ามันครบถ้วนกระบวนความแล้วแหละ

ได้ร่วมกันก่อเหตุลอบวางระเบิดแยกราชประสงค์และท่าเรือสาทร
จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
คดีนี้อัยการศาลทหารสั่งฟ้องจำเลยต่อศาลทหารกรุงเทพไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน